เอาล่ะมาติดตามอีกหนึ่งปฏิบัติการนะคะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดยาไอซ์มีเยอะ
ทั่วประเทศไทยในกรุงเทพก็มีเยอะกวาดล้างกันไม่หมดสักทีคุณผู้ชม
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะเราจับกลุ่มนายโอ๊ตเพิ่มสิน
ซึ่งเป็นเอเย่นค้ายาไอซ์รายสำคัญในย่านสายไหมได้นะคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยพลตำรวจโทเสน่ห์มณีฉายสารวัตรสืบสวนสนบางเขน
พร้อมกับหัวหน้าชุด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดกองบังคับการตำรวจนครบาลสองนะคะ
ได้ร่วมกันจับกลุ่มนายปฏิพานวาปีหรือโอ๊ตอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
บใบไม้ยอยักษ์หนึ่งแปดศูนย์กรุงเทพจับกุมได้ที่บริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง
ซอยสายไหมสิบเก้าแขวงและเขตสายไหมกรุงเทพนี่แหละนะคะ
พันธมตโทเสน่ห์เปิดเผยบอกว่า
การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยนะคะก็
เกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่ออกตรวจแหล่งแพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่สายไหม

เขามีพฤติการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดมานาน
ตำรวจก็ตามหาเจ้าตัวเนี่ยมานานมากเลยนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยหลบหนีการจับกลุ่มมาแล้ว

ผู้ต้องหาก็กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้าที่พัก
เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้น

ซ่อนอยู่ในเบาะรถจักรยานยนต์
ทำการจับกลุ่มแล้วก็คุมตัวไปสอบสวนขยายผลนะคะ
พอสอบสวนผู้ต้องหาสารภาพว่า
ไอซ์นี้นะคะมีเพื่อนร่วมแก๊งไปทิ้งเอาไว้ที่ริมถนนสายไหม

พอไปเอาในจุดที่เพื่อนทิ้งเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะ
จะนำไปขายต่อให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เพิ่มสินสายไหม

แต่ว่าท้ายที่สุดก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้
ตอนนี้ก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลาง
ส่งไปดำเนินคดีที่สอนอสายใหม่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องขยายผลแน่นอน
ใครเป็นผู้ซื้อหรือรับยามาจากไหนนะคะขบวนการใหญ่แน่นอน
รวมถึงจุดทิ้งจุดอื่นด้วยนะครับ